มาดูเหตุการณ์ภัยสังคมที่เกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีกันหน่อยนะคะ
ผู้หญิงอายุสักประมาณสี่สิบสองปีค่ะบุกขึ้นโรงพักเมืองอุดรธานี
ไปแจ้งความกับตำรวจ เล่าให้ตำรวจฟังบอกว่า
เธอไปแวะกินก๋วยเตี๋ยวแล้วปรากฏว่ามีผู้ชายแปลกหน้าค่ะ
มาขอมีเพศสัมพันธ์ทำทีว่าตีสนิท
หลังจากนั้นเธอเดินไปขอความช่วยเหลือเจ้าของร้านขายก๋วยเตี๋ยว
แล้วรีบขี่มอเตอร์ไซค์กะว่าจะกลับบ้านพัก
ผู้ชายคนนี้ที่ก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์ตามเธอไป
ถีบมอเตอร์ไซค์เธอล้มค่ะลากเธอไปในป่า
ต่อยท้องเธอบังคับให้เธออมอวัยวะเพศให้
ตอนนั้นเธอบอกว่าเธอกลัวตายก็เลยต้องทำ
สุดท้ายแล้วนะคะโชคดีมากเคราะห์ดีมาก
เพราะว่ามีพลเมืองดีปั่นจักรยานมาพอดีสามคนค่ะ
ก็เลยร้องขอความช่วยเหลือจนกระทั่งเธอรอดปลอดภัย

ตำรวจลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุพาตัวผู้เสียหายไปด้วยนะคะ
ปรากฏว่าไปพบโทรศัพท์มือถือตกในจุดเกิดเหตุ
ผู้เสียหายยืนยันเลยนะคะว่าโทรศัพท์นี้เป็นของคนร้าย
ที่เป็นรูปดอกไม้สีแดงด้านหลัง
ตำรวจก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานและไปตรวจสอบมือถืออันนี้ค่ะคุณผู้ชม
มือถือที่พบเนี่ยปรากฏว่าโทรศัพท์ที่พบเนี่ยเป็นของทหารยศสิบ
สังกัดค่ายฐานแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานี
ตำรวจก็เลยไปเชิญตัวมาสอบปากคำตอนนี้ยังคงให้การปฏิเสธ
บอกว่าโทรศัพท์นี้ผมทำหายไปตั้งแต่หลายวันที่แล้ว
โทรศัพท์เคสสีแดงแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมดอกไม้สีแดงแบบนี้นะคะ
แต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นพลตำรวจตรีวรณัฐผันผ่อน
คือคนก่อเหตุน่าจะรู้ตัวแล้วค่ะว่าตกเป็นผู้ต้องสงสัย
เพราะว่าตำรวจติดต่อไปแล้วแต่ตอนนี้ยังคงให้การปฏิเสธ
ตำรวจจึงต้องรวบรวมพยานหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ของแพทย์ที่สามารถระบุตัวผู้ต้องหาได้
ตำรวจจะรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขอสารอนุมัติออกหมายจับ
หากพบว่าผู้ก่อเหตุเป็นทหารก็จะประสานไปยังผู้บังคับบัญชาต่อไปนะคะ
ก็เป็นภัยสังคมในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีที่นำมาเตือนกันนะคะ